มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา
เป็นนาทีชีวิตของพลเมืองดีที่เราต้องช่วยกันเอาใจช่วยนะคะแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย
พลเมืองดีคนนี้วิ่งไปช่วยคนขับรถกระบะที่กำลังจมน้ำก็ช่วยเขามาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แต่ว่าขณะที่ช่วยเนี่ยเขาเกิดพลัดลื่นล้มค่ะแล้วก็ถูกน้ำพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่คนขับรถกระบะที่ผู้ชายคนที่ดำผุดดำโผล่อยู่ตรงนั้นเข้าไปช่วย
แล้วเขาก็ถ่ายคนที่เข้าไปช่วยเขานะคะซึ่งลื่นล้มแล้วถูกกระแสน้ำพัดลงไปลอยอยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ
เราจะเห็นว่าเขาผุบโผล่อยู่ถึงสามครั้งนะคะ
เสียงที่บอกเอารีบไปช่วยรีบไปช่วยนั่นคือเสียงผู้ใหญ่บ้านบอกให้รีบเอาเรือออกไปช่วย
แต่ว่าเขาไม่สามารถคว้าเรือไว้ได้น้ำมันไหลแรงมากอะค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
นี่คือเหตุการณ์นาทีชีวิตที่เกิดขึ้นบนถนนสร้างใหม่เชื่อมระหว่างคอสะพานวัดบันไดช้าง
กับคันกั้นน้ำชลประทานค่ะอยู่ที่อำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยา
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เอาเรือออกไปค้นหา
แต่ยังไม่เจอค่ะคือน้ำมันสูงด้วยแล้วน้ำไหลแรงด้วยนะคะ
คุณพรชัยซึ่งเป็นเพื่อนของคุณมงคลผู้สูญหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคุณมงคลขับรถมาติดตั้งแอร์ที่อำเภอบางบาน

จนรถตกไหลทางจมน้ำไปครึ่งคันสตาร์ทไม่ติด

สักพักมีรถกระบะอีกคันที่ขับตามมา

คุณมงคลก็เลยไปช่วยแบบไม่คิดชีวิตเลย
คือคนดีไม่คิดเยอะไปเลย
แต่เกิดพลาดล้มตกขอบถนน
เลยทำให้น้ำเนี่ยพัดร่างเขาพัดไปกลางทุ่งนาแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะนายประยุทธ์ไกรสิงห์บอกว่า
เสียใจกับพลเมืองดีซึ่งเขาเป็นคนนอกพื้นที่
คนขับรถกระบะก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าพลเมืองดีไปช่วยจนปลอดภัย
รู้สึกเสียใจแล้วเขาเองทำอะไรไม่ถูก
สะดุดีผู้ที่ทำความดีจนตนเองได้รับอันตราย
เขาเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยตอนนั้นก็หยิบโทรศัพท์

ก็เลยทำให้ได้เห็นวินาทีสุดท้าย
ก่อนที่เขาจะจมหายไปต่อหน้าต่อตา

แต่เราก็ได้แต่หวังว่า
ก็จะปลอดภัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ